ทุกคนเคยได้ยินคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำใช่ไหมคะ

คือเขาบอกเหมือนกับว่ายังไงคนในครอบครัว
สายสัมพันธ์มันแน่นแฟ้งกับคนนอกอยู่แล้ว

มีแฟนที่คบหากันสี่เดือนแฟนอายุสิบห้า
เขาบอกว่ายายกีดกันความรักของเขา
ฆ่ายายทิ้งเลยค่ะ ปาดคอยายตายอยู่กลางป่ากล้วย นี่ ใช่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะตำรวจสภภูเวียงแล้วก็กู้ภัยสว่างขอนแก่นเนี่ย เรื่องนี้เหรอ แค่นี้เหรอ
พื้นที่ตรวจสอบตอนแรกเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ายังไงรู้ไหมคะ
มีหญิงสูงอายุล้มเสียชีวิต

แต่พอไปถึงโอ้โหต้องล้มอีท่าไหนอะ

แล้วก็มีร่องรอยถูกปาดที่คอกับหลังหลายจุด

คุณยายคำปันวัยหกสิบสามปีนะคะ

ตำรวจเจอพิรุษคือหลานสาว
วัยสิบสี่ปีให้การอ้อมแอ้มแปลก

ตำรวจคุมมาสอบทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพว่า

เพราะถูกยายกีดกันเรื่องความรัก

นี่กูจิตตกแบบรู้สึกแย่เลยว่ะ

บอกยายลื่นล้มไหนขอดูหน่อย

มึงนี่เรียกเพื่อน

กูท้อ เหมือนสร้างพยานหลักฐานนะคะว่าเสียใจ
แต่สุดท้ายยายไม่ได้ลื่นไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่นะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุรู้สึกว่าน่าจะเป็นตีสอง

แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้
ก็เห็นว่าลูกสาวคนตายก็คือแม่ของคนก่อเหตุ

ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจนตำรวจมาถึง
เราก็ถามว่าเอ๊ะปกติยายหลานคู่นี้เขาสนิทกันไหม
เขารักกันดีไหมหรือว่าเขาไม่ค่อยถูกกัน
เพื่อนบ้านบอกเฮ้ยยายหลานคู่นี้รักกันดีเลยนะ

มีแฟนที่คบหากันมาสี่เดือนแล้ว
ก็ไม่เห็นว่ายายจะกีดกันอะไรนะ

ไม่ให้ผู้ชายมาหาที่บ้านตอนกลางคืน

คุณตาแกให้ข้อมูลบอกว่ายายเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้สี่วัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่กับตาที่ชลบุรีนี่แหละ รู้ไหมคะว่ายายกลับมาทำไม จะกลับมาดูแลหลานสาว เพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้วค่ะ ใครจะไปคิดอะ ตาบอกยายอะ ทำไมฮะ
รู้ว่าหลานสาวมีแฟน
ก็ไม่ถึงขั้นกีดกันอะไรขนาดนั้น
ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ทั้งคู่ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง

แล้วก็ขออนุมัติศาลเด็กและเยาวชนนะคะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็คุมตัวไปที่ศาลเด็กและเยาวชน
จังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว